เบะปากเบะปากเบะปาก

ผมเห็นคุณทำอย่างนี้ เห็นไหมเห็นเหมือนกันใช่ไหม
เบะปากเนอะ เออพอบอกว่าเดี๋ยวมาเรื่องมาคุยเรื่องใหม่กับชมพู่คุณเบะปากใส่ครับ
เป็นยังไงคุณเบะปากใส่ ทำไม ยิ้ม อืมรู้ ยิ้ม เอา นี่ก็ดูสิ ดูแล้วใช่ ไหมล่ะ นี่เขาก็บอกว่ามาออกรายการสามแซ่บ เอ อก็ ใหม่ก็พูด เมื่อวาน ไม่แล้วแล้ว เออแล้ว ยังไงเขา ยิ้มให้ กันไหมนาง เสีย กันไหมล่ะ
ก็ยังยิ้มสิก็คุยกันก็ต้องสัมภาษณ์ แล้วถามว่าไม่ถูกกันถามไหม

อิญผู้จัดการของ ชมพู่เนี่ย เอาความจริง
เขาต้องไปดูคริสหอวังพอดี

อะไม่กล้าสู้หน้าเหรอ

บอกว่าไม่ค่ะพอดีหนูจะต้องไปดูคริส

เขาเพิ่งเริ่มใหม่ไงเพิ่งเริ่มวันแรกไง

แล้วอยู่ห้องเดียวกันหรือแยกห้อง

แล้วก็เกสใช่ไหมแขกรับเชิญก็ต้องมีห้องแขกรับเชิญ อาจจะถ้าสมมติคนสนิทกันเขาก็ต้องเดินมา
กันนางเดินมาคุยกันมั้ย เดี๋ยวนี้ เห็นไหมล่ะอย่างนี้ เมื่อก่อนเดินเนาะ

แล้วเดี๋ยวนี้ล่ะนบัตรดลล่ะนบัตรดลล่ะ
มาอย่างนี้เขามาใกล้เลยเพราะว่าเขาแต่งหน้าทำผมมาเสร็จแล้ว
เขาแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วเขาก็ลงรถมาเขาก็เข้าห้องแป๊บเดียวไปเปลี่ยนชุดเชิดอะไรเนี่ย
แล้วก็ถึงเวลาถ่ายพอดี อ๋อนางแต่งหน้าทำผมมาแล้ว
ไม่ได้มาแต่งหน้าทำผมที่ที่สตูดิโอเข้าใจคำนี้ไหม
แต่งหน้ามาจากบ้าน ใช่นั่นแหละ
เห็นมีอะไรเลยก็พูดคุยก็ถาม
อะไรวะ หมดเวลาแล้วเหรอ เวลาแล้วสิ
พึ่งยังเหลืออีกนาทีนึงสรุปนางเสียกันหรือเปล่า

เลย คุณพูดความ ทะเลาะกันไหมไม่
มันจะทะเลยไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยเขาก็พูดคุยเป็นอย่างดี

เท่าที่พี่เป็นผู้ใหญ่ที่พี่สังเกตสายตาเวลาเขาคุยกันเป็นยังไง?

มันหมายความว่าหล่อนต้องพูดมันหมายความว่าอะไร
ก่อนปิดเบรกเหลือนาทีหนึ่งเร็ว

บอกว่าทุกคนก็รักกันค่ะ

บอกเล่นเขาเล่นละครเก่งคืออะไร

รอดูสามแซ่บแล้วกันเขารักกันมากเลยทีเดียว